แม้ว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า
จะเป็นตัวแทนของพักรีพับริกัน

แต่ว่าในขณะเดียวกันครับก็มีชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อย

มีกลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวต่อต้านในทรัมป์ทั้งด้านนอก
ประธานาธิบดีถูกรบกวนโดยผู้ประท้วงสาวคนหนึ่ง
ขณะที่เขากำลังปราศัยท่ามกลางกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ
ก่อนที่ผู้ประท้วงคนนี้จะถูกเจ้าหน้าที่กันตัวออกจากที่จัดงาน
ขณะเดียวกันบรรยากาศด้านนอกสถานที่จัดปราศัย
ก็เกิดความวุ่นวายจากการปะทะกัน

ที่เดินทางมารวมตัวกันกับตำรวจควบคุมสถานการณ์ การประท้วง
ที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นขณะที่นายทรัมป์เดินทางไปปราศรัยที่รัฐนิวเม็กซิโกเมื่อวานนี้ หลังจากที่เพิ่งคว้าชัยในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐวอชิง
ซึ่งก็ทำให้เส้นทางการเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ เพราะในตอนนี้มีจำนวนผู้แทนแล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน

ที่จะสนับสนุนนายทรัมป์ให้เป็นตัวแทน

ในการประชุมใหญ่ของพักในเดือนกรกฎาคมนี้

นางฮิลาลีคลินตันตอนนี้มีผู้แทนอยู่ในมือ สองพันสามร้อยเอ็ด คน
ต้องการผู้แทนอีกเพียง แปดสิบสอง คนเท่านั้น
ก็จะเกินครึ่งหนึ่งของผู้แทนทั้งหมด

มีจำนวนผู้แทนตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คนครับ